ทีนี้จากกรณีที่มีญาติไปร้องกองปราบรามบอกว่า
ช่วยหลานชายวัยยี่สิบสามปีหน่อยเพราะว่ามี ชายชะกันที่อ้างว่าเป็นตำรวจเนี่ย
ทั้งทำร้ายร่างกายแล้วก็อุ้มตัวหายไปจากบ้านพักที่จังหวัดกาญจนบุรีด้วยเนี่ยนะคะ
โดยบอกว่าต้องนำตัวไปขยายผลในคดียาเสพติด
ปรากฏว่าล่าสุดญาติพบตัวแล้วค่ะอยู่ที่ไหนอยู่ที่โรงพยาบาล
สภาพนี่คือสะบักสะบอมเลยนะคะแล้วก็ร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดล่ะค่ะ
เราไปดูภาพเหตุการณ์นะคะดูอาการของหนุ่มรายนี้กันหน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะเสียงคลวนคลางด้วยความเจ็บปวดนะคะ
หลังทราบว่านายสุรัตน์อายุยี่สิบสามปีคนนี้เนี่ย
ถูกกลุ่มชายชะกันที่อ้างตัวเป็นตำรวจ
ทำร้ายร่างกายในบ้านพักแล้วยังอุ้มตัวออกไปจากบ้านด้วย
ตั้งแต่กลางดึกของวันที่ยี่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
และล่าสุดที่พบตัวคือช่วงตีสี่ที่ผ่านมานี้
ทราบว่าไปอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
พอญาติไปถึงค่ะก็พบนายสุรัตน์นอนไม่ได้สติ
จากนั้นก็ยังร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด
บริเวณดวงตาเนี่ยนะคะอย่างที่เห็นคือฟกช้ำ
ใบหน้ามีคราบเลือดลำตัวก็มีรอยแผลเต็มไปหมดนะคะ
ถ้าหากย้อนไปเมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ ตุลาคมเนี่ย
นายกัมพลเสือดาวอายุหกสิบสองปีเป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรี
พร้อมด้วยญาติเดินทางไปพบกับตำรวจกองปราบปรามนะคะ
เพื่อร้องขอความเป็นธรรมหลังจากนายสุรัตน์หลานชาย
ถูกกลุ่มชายชะกันที่อ้างตัวเป็นตำรวจเนี่ย
ทำร้ายร่างกายภายในบ้านด้วยแล้วตอนนี้คือถูกอุ้มไปไม่รู้ว่า
ชะตากรรมจะเป็นยังไงบ้าง นายกำพลบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีสามของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม
ขณะที่หลานชายก็นอนหลับอยู่ที่บ้านนี่แหละ จู่ๆมีชายชะกันรวมแล้วห้าคน
ผู้หญิงอีกหนึ่งคนขับรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าวีโก้สีดำหนึ่งคันและจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันมาจอดหน้าบ้านนะคะ
จากนั้นกลุ่มชายชะกันนี้ก็บุกเข้าไปใช้ท่อเหล็กเนี่ยรุมตีหลาน
ดั้งหักเลือดไหลอาบหน้าแล้วสลบแน่นิ่งไป จากนั้นไม่พอค่ะ
ยังจับแก้ผ้าใส่กุญแจมือแล้วพาไปโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชที่สิบเก้า
หรือโรงพยาบาลท่าม่วงตัวเองและญาติก็รีบตามมาเลยนะคะ
แต่พอมาถึงโรงพยาบาลกลุ่มชายชะกันดังกล่าวก็พาตัวนายสุรัตน์ออกจากโรงพยาบาลไป
ทั้งทั้งที่พยาบาลเนี่ยกำลังทำแผลยังไม่เสร็จดีด้วยซ้ำ พอไปสอบถาม
กลุ่มชายชะกันกลุ่มดังกล่าวก็บอกว่าพวกเขาเป็นตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดค่ะ
จะนำตัวนายสุรัตน์หรือหลานชายเนี่ยไปสอบขยายผล แล้วก็รีบขับรถออกจากพื้นที่ไปเลย
จนกระทั่งมาทราบอีกทีว่าหลานมาอยู่โรงพยาบาลก็เมื่อเช้านี้เอง ตอนนี้ก็เลย
พยายามค่ะที่จะสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์ว่าสรุปแล้วตกลงใครเป็นคนนำหลาน
ไปส่งโรงพยาบาลและจะขอดูกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ ส่วนคนที่อ้างตัวเป็น
ตำรวจทราบชื่อว่าชื่อผู้กองบอล น่าจะมีส่วนรู้เห็นด้วยค่ะซึ่งนายกำพลยอม
จะเป็นตำรวจจริงแต่มันสมควรหรือไม่ที่จะทำร้ายร่างกายกันถึงขนาดนี้นะคะ
เพราะว่าหลานก็เป็นเพียงแค่เด็กรับจ้างเลี้ยงวัว
ไม่ใช่เอเย่นยาเสพติดรายใหญ่ถึงขั้นต้องมาทารุณกันขนาดนี้เลยนะคะ
ฟังเสียงของญาติชายที่ถูกอุ้มตัวไปหน่อยค่ะ ก็เลยตามไปตามผมมองการกระทำว่าตำรวจจับหรือว่าส่งผู้ต้องหาหรือว่าส่งศพเพราะว่าเขาสลบแล้วก็เอาผ้าพันโดยการ
ว่าไม่มีผ้าไม่เสื้อกับตัวกางเกงไม่มีเลย แล้วก็หิ้วข้างหนึ่งคนหิ้วข้าอีกข้างหนึ่งคนแล้วก็หิ้วแขนสองคนอีกคนเดินตาม ไม่รู้ไม่รู้ อ้าวแล้วหลานเราทำความผิดอะไรเกี่ยวกับยาเสพ อันนี้ญาติเขาก็ยังติดใจอะนะคะ ส่วนเบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนก็ประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อตรวจสอบแล้วว่าชายชะกันกลุ่มนี้เนี่ยเป็นตำรวจจริงหรือไม่นะคะ
แล้วก็จะส่งเรื่องต่อให้ผู้บังคับบัญชาพิจารณาสั่งการ ซึ่งล่าสุดรายละเอียดเรื่องนี้ที่เพิ่มเติมมาก็
คือพันตำรวจเอกเนติวงกุหลาบผู้กำกับการห้ากองบังคับการปราบปราม
บอกว่ายืนยันแล้วว่ากลุ่มชายชะกันดังกล่าวเนี่ย
เป็นตำรวจจริงนะคะแต่ว่าเป็นตำรวจจากศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งกำลังสืบสวนติดตามพฤติกรรมของนายสุรัตน์และกลุ่มเพื่อน
เพราะว่าไปพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่ค่ะ แล้วเขาก็อธิบายถึงสาเหตุด้วยว่า
สาเหตุที่ต้องนำตัวนายสุรัตน์ออกไปจากบ้านพักก็เพื่อนำตัวไปขยายผลหาตัวผู้ร่วมกระทำผิดและยาเสพติดของกลาง
ตอนนี้ทราบว่ามีการส่งตัวนายสุรัตน์ให้พนักงานสอบสวนสภ.ท่าม่วง รับตัวไปดำเนินคดีข้อหาครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่ายแล้ว
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าถ้าญาติติดใจเกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจที่ทำไมดูแล้วใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ใช่ ก็สามารถแจ้งความกับตำรวจท้องที่ได้
แต่ถ้ากลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมอีก
ก็ไปแจ้งความเกี่ยวกับกรณีนี้กับตำรวจกองปราบได้เหมือนกัน
พร้อมจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยนะคะ